เริ่มต้นนะครับทุกผู้ชมครับพาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทศบาลแห่งหนึ่งที่ปากช่องนครราชศรีมานะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้ครับเดินเข้าไปแล้วไปตบหน้าเจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่ง
นี่ฮะ กล้องนี้มีหลายมุมนะครับ กำลังทำงานกันอยู่นะครับ
นี่เป็นหลักฐานที่ทางผู้เสียหายเอาไปแจ้งความนะฮะ เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
เนี่ยแล้วก็มีคนเข้ามาห้ามมากันออกไป
นี่เป็นสามีของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในเทศบาลเหมือนกัน มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
จะเห็นมุมที่กว้างกว่านี้นะฮะอันนี้เป็นมุมที่ตรงเข้ามานะครับ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีอีกมุมหนึ่งก็จะให้ดูนะฮะมันมีอยู่สองมุมนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในเทศบาลแห่งนี้เนี่ยนะครับ คือผู้ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เขาเป็นเจ้าหน้าที่สาวของเทศบาลนะครับ ชื่อว่านางสาวสุวิชาเมฆฉา อายุสี่สิบสองปีนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับเอาคลิปหลักฐานนี้พร้อมกับใบรับรองแพทย์
เป็นผลการตรวจร่างกายเนี่ยไปแจ้งความที่สพปักช่อง
บอกว่าคนก่อเหตุเป็นสามีของเจ้าหน้าที่หญิงในสำนักงานเดียวกันนะครับ
ชื่อว่านายอานัทกฤติยา หรือว่านายนัท นะฮะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าแปดสิงหาคมนะครับ ผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ถ้าย้อนไปวันนั้นนั่งทำงานคุยกับเพื่อนเพื่อนในสำนักงานอยู่ อืม
เธอก็คุยประมาณว่าเออเนี่ยอยากจะเอาตู้เย็นที่บ้านมาวางไว้ที่สำนักงานจังเลย
เพราะว่าตู้เย็นที่มีอยู่ในสำนักงานเนี่ย มันไม่พอใช้นะครับ
เพื่อนก็เลยพูดเชิงหยอกล้อว่าน่าจะเอาที่นอนหมอนมุ้ง
และของใช้ส่วนตัวมาด้วย เพื่อเผื่อโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านเนี่ย
เหมือนกับพนักงานผู้หญิงคนนึงที่ถูกสามีไล่ออกจากบ้าน
จะได้มีที่หลับที่นอนอยู่ที่ที่ทำงานอะไรประมาณอย่างนี้
เธอก็เลยพูดตอบกลับกับเพื่อนไปตอนที่คุยกันในวันนั้นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
บอกว่าโอ้โหนี่ถ้าฉันมีแฟนอย่างนี้นะมีสามีอย่างนี้นะฉันไม่เอาหรอก อืม
ตรงนี้ ก็เลยทำให้ เจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ที่เป็นรุ่นน้องในสำนักงานที่เทศบาลแห่งนี้
ไม่พอใจเธอคิดว่าเธอพูดประชด ก็พยายามไปปรับความเข้าใจไปพูดขอโทษแล้ว
แต่พนักงานหญิงรุ่นน้องนะครับได้ไปเล่าให้กับนายอานัทที่เป็นสามีฟัง
แล้วก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามกล้องวงจรปิดในคลิปนี้นะครับ
ถ้าหนูพูดผิดหนูขอโทษน้องเข้าไปแล้ว
แล้วก็หนูไม่มีเจตนาจริงจริงมันเป็นเหมือนคำพูดล้อเล่นกันในกองในห้องอะค่ะ
แต่อาจจะกระทบจิตใจเขาซึ่งเราก็รับรู้ในส่วนนี้แล้วเราก็ขอโทษเขาไปแล้ว
หนูก็คิดว่ามันจะจบแต่หนูไม่รู้ว่าน้องอะเขาไปพูดกับสามีเขาว่ายังไง
ว่าอยู่ดีมาพูดถึงปืนว่าหนูท้ายิงปืนกับเขาท้าดวนเขา
ก็เลยแบบหนูก็เลยงง
เรื่องนี้นะครับทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปากช่อง
บอกว่าได้ให้นิติกรของเทศบาลไปแจ้งความกับผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ
เพราะยังไงก็ถือว่าบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เทศบาลในสำนักงานนะ
ทางสพปากช่องก็จะเรียกมาสอบปากคำดำเนินคดีกันต่อไป
ก็ถือว่าเป็นการบุกเข้าไปในสถานที่ราชการด้วยแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วยนะคะ